คะหลังจากที่บ่นว่าร้อนกันมาหลายวันค่ะล่าสุดหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
มีฝนตกหนักตกกระจายเกือบทั่วทั้งประเทศค่ะพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ
มีสามสิบแปดจังหวัดค่ะภาคเหนือมีจังหวัดน่านแพร่อุตรดิตถ์
สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ค่ะ
ขณะที่ภาคอีสานมีหลายจังหวัดค่ะ เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพู
อุดรธานีสกลนครนครพนมมหาสารคามยะโสธรอำนาจเจริญ
อุบลราชธานีชัยภูมิศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมา
มุกดาหารกาฬสินธุ์ขอนแก่นร้อยเอ็ดค่ะในขณะที่ภาคกลางมี
พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเช่นเดียวกันค่ะมีนครสวรรค์ลพบุรี
สระบุรีและสิงห์บุรีค่ะขณะที่ภาคตะวันออกด้านรับลมนะคะ
มีจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสะแก้วฉะเชิงเซาชลบุรี
ระยองจันทบุรีและตราดค่ะส่วนพี่น้องภาคใต้ค่ะ
ในวันพรุ่งนี้ในระยะนี้นะคะฟ้าเปิดค่ะ
ไม่มีฝนฟ้าขนองเท่าไหร่นักค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
ไปชมความสวยงามของฝูงโลมากลางทะเลแบบนี้ค่ะ
ตัวนะคะแหวกไหว้นะคะในรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ
พื้นที่นอกชายฝั่งดาน่าพอยต์นะคะ
ซึ่งเป็นพื้นที่สถานที่ที่ที่นิยมนะคะ
สำหรับการดูวานแล้วก็ดูโลมาแบบนี้ค่ะ
นานทีนะคะฝูงโลมาที่มีโลมาเยอะแบบนี้
จะออกมาอวดโฉมให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ